เรื่องของความมหัศจรรย์และความบังเอิญบวกกัน

ไปสร้างรังขนาดใหญ่มากนะคะ
ซึ่งรังของเขาก็ไปบังพระพุทธรูปบนเจดีเก่า
ภายในวัดป่าเป้าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งเจ้าอาวาสก็เชิญชวนประชาชนให้ไปดู
แต่อย่าไปทำร้ายเขาค่ะ
ผึ้งหลวงจำนวนมากนะคะมาทำรังที่พระพุทธรูปบนพระเจดีย์นะคะที่ยืนประจำ ทิศสี่ด้านภายในวัดป่าเป้าหรือว่าวัดร่มป่าตองในตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ใช่ค่ะพระคเชนเทพสุเทโวรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าเป้าเล่าว่าทางวัดพบผึ้งหลวงจำโอ้เห็นแล้ว รังใหญ่มากครับ นวนมากนะคะมาทำรังเป็นแผ่นบังแดด

มาชมความแปลกอย่าทำร้าย
เพราะเชื่อว่าพึ่งนั้นผูกพันกับวัด

บางคนอาจจะเอาหินไปป่าเขา
ไปปลาเขาทำให้เขาเดือดร้อน
และคนที่อยู่ด้านล่างก็อาจจะเดือด